ตรงนี้ตลอดข่าวเช้านี้ช่วงนี้จะพาไปตลอดกินกัน

แล้วนะคะบอกเอาไว้ว่าจะพาไปตลอดกินกัน
ขนมที่เรียกว่าเด็ดมากเลย

คุณจะต้องพังงะชะงักโอ๊ะไม่กล้ากินแล้วก็ปิดจมูกแน่

บอกเลยว่ามันเป็นขนมพื้นบ้าน
ที่ไหนคุณผู้ชมปักหมุดพร้อมกันที่จังหวัดบุรีรำ

บ้านสนวนนอกอำเภอห้วยราชดิฉันเคยพาไปเที่ยวแล้ว
ไปดูหมู่บ้านท่องเที่ยวมาใช่

แต่ว่านี่เป็นขนมพื้นบ้านที่เขาทำกันปีละครั้งคุณ

แต่เขามีกรรมวิธีการผลิตที่แบบน่าสนใจ
แล้วก็รสชาติเรียกว่ากินแล้วก็หยุดไม่ได้

คุณผู้ชมคะมาที่บุรีรำได้ยินมาว่าที่บ้านสนวนนอกเนี่ย
เขามีขนมชนิดนึงเอาไว้ทานเล่น
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านรสชาติดี
แต่มันชื่ออะไรนะ
หนุ่มวรพงษ์ขนมตดหมา โอ้โห

ชื่อขนมยังโดนขนาดนี้

ทำให้เราอยากแล้วก็จากไป

หมู่บ้านแห่งนี้เขาทำขนมตดมากัน
คุณผู้ชมดูเหมือนว่านิวจะเจอแล้วบ้านที่เขาทำขนมตดหมา
หรือเปล่าคะ โอ้นี่หนูหามาทั้งหมู่บ้านเดินตั้งแต่หน้าปากซอยจนถึงท้ายบ้านเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ

ก็คือต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ขึ้นในหมู่บ้านค่ะ
สาเหตุที่ชื่อต้นเครือตดหมาก็เพราะว่า
เป็นไม้เถาเลื้อยที่ใบและลำต้นมีกลิ่นชุน
ชาวบ้านจึงเรียกชื่อตามกลิ่นนี่แหละค่ะ
ชน กับหมาค่ะ เขาขยี้ ใบมันจะเหม็น อืมเหม็นเขียวมากเลยคุณแม่แล้วแบบนี้มันจะไปทำขนมได้ยังไงอะ คะ อ๋อ อ๋อ เขาใช้ รากทำค่ะไม่ใช่ใช้ใบ ได้ เนี่ยเนี่ยค่ะราก เนี่ย ตามอ๋อ อ๋อนี่ก็คือส่วนของรากมันเหมือนกันนะ คุณผู้ ชม โอ้ได้มาแล้วค่ะคุณผู้ชม ใช่ ใช่ ใช่

ขนมยังไงอะคะ โอเคตามค่ะมาหนูถือให้หนูถือให้ เดี๋ยวต้องตามไปดู ขนมตดหมามีวัตถุดิบไม่กี่อย่างค่ะ
แป้งข้าวเหนียวน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลแดง

และที่สำคัญเลยคือน้ำต้มรากเครือตดหมาค่ะ
ตัวนี้แหละที่จะทำให้ขนมของเรา

เราก็จะนำทุกอย่างมาผสมกันนวดให้เข้ากัน
จากนั้นเอามาห่อใส่ใบตองแล้วนำไปปิ้งให้สุก
เพียงเท่านี้เราก็ได้ขนมตดมาที่แสน
จะหอมหวานแล้วก็อร่อยมากๆแล้วค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะขนมตดหมาเนี่ยถือว่า
เป็นขนมโบราณที่ชาวบ้านสนวนนอก

กลิ่นก่อนเลยหอมมะพร้าว

กลมกล่อมใช่ไหม

เหนียวนุ่มหวานมัน

ซึ่งความกลมกล่อมนี่แหละก็มาจากเครือตดหมา

หนุ่มเวิร์ดพร้อมจะไงคลั่ง
ขนมตูดหมาอร่อยสุด
ไม่เชื่อต้องมาลองที่บ้านสนวนนอกจังหวัดบุรีรำค่ะ

เป็นไงคุณ?
เจียจะนับ เก่งมาก สุดยอดสุดยอด
อยากจะนับนี่เป็นภาษาเขมรใช่ไหม

แปลว่าสุดยอดแต่สุดยอดจริงไม่น่าชื่อขนมตดหมาเลยเนาะ
นี่ไงตอนนี้อยู่ข้างหน้าแล้วค่ะคุณ

มันทานได้เดี๋ยวผมทานเดี๋ยวผมแกะออกมาให้ทาน

มันคือรากเครือตดหมานะคะ

คุณคุณชนะอย่าเพิ่งกินเดี๋ยวคุณดูนี่ก่อน สิ ดิฉัน อยากจะให้ดูว่ากลิ่นมันมันมันเหม็นยังไงคุณลองเอาใบมาขยี้ดู อ๋ อเออๆดู อยู่ๆค่ะยังไงยังไง
เราควรจะกินก่อนหรือจะขยี้ดมมันก่อนดี
ก่อนทานก่อนทานเราไปดมมันก่อนตามที่คุณนิวนาวเขา
ทำหมดแหละ นี่ใบมันอย่างนี้ใช่ไหมอยากให้คุณรู้สึกเหมือนดิฉัน
มันจะมีกลิ่นใช่ไหม มันจะมีกลิ่นชาวบ้านก็เลยบอกว่ามันเหมือนตดหมาไงคุณเป็นไง เหม็นเหม็นเลย ไม่เหม็น นอกเห็นไหม ไม่ถึงขั้นนั้น น้องไม่ต้องอร่อย ชักเลย ชักเลย

ใบตองได้กินไอ้พันนี้ ดิฉันก็คิดว่าเหมาะสมแล้วกับหน้าที่การกินไปของน้องใบตอง

เป็นคุณชนะ คุณจะเสียสละให้ดิฉันช่วยดมตดหมาเหรอคะ นี่คุณ

คุณอย่าไปแกล้งน้องสิคะ ให้ผมดมอยู่คนเดียวไม่ให้ผมกินเลย
เดี๋ยวเบรกเดี๋ยวฉันให้คุณทั้งถาดเลยนะ
มันก็จะหอมแล้วก็รสชาติคือหวานมันด้วยค่ะ
บอกคุณผู้ชมคุณผู้ชมที่ชมอาจจะไม่นึกภาพไม่ออก

ขนมจากขนมจากที่ชนบุรีอะ

แต่มันก็จะมีความนุ่มมันจะพิเศษกว่า

ถ้าอยากจะกินคุณผู้ชมต้องไปที่บ้านสนวนนอก

ขอสักคำได้ไหมล่ะไหนก็ไหนแล้ว ลองดู
ให้ดมอย่างเดียวไม่ให้กินเลยอะอืมอร่อยเนอะ
อร่อยมันหวานมันอร่อยมากเลย
และของดีของแปลกที่ดิฉันเอามาฝาก
ไปที่ไหนนี่ก็มีอะไรมาฝากตลอดเลย
มีของฝากไหม มีมีมาฝาก
ตลอดมีทั้งตัวแล้วก็หัวใจ

หัวใจตัวไม่อยากได้เท่าไหร่